เดี๋ยวจะพาไปต่ออีกหนึ่งจังหวัดช่วงนี้ฮอตฮิตจริงที่จังหวัดนครสวรรค์
นอกเหนือจากไปตามล่าหาพญาวานอน
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งพญาเขาบอกว่าเป็นเจ้าแม่เลย

เจ้าแม่กาบแก้วครับโอ้โหชาวบ้านเขาเนี่ยนะมีความเชื่อความศรัทธา

เจ้าแม่กาบแก้วที่ชาวบ้านเขากราบไหว้สัทธาคืออยู่ที่บ้านตำบลวังใหญ่
แล้วทีนี้เนี่ยนะชาวบ้านเนี่ยทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่
ก็มากราบไหว้กันคนที่เขามีจิตศรัทธานั่นแหละ
มากราบไหว้เจ้าแม่กาบแก้วคือตะเคียนขนาดใหญ่สิบสองเมตร
เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร
ถูกวางอยู่คู่กับตะเคียนเงินตะเคียนทองสองพี่น้อง
โอ้โหสรุปว่าตรงนี้มีตะเคียนเพียบเลยครับ

คือตะเคียนสองพี่น้องที่ผมเล่าให้ฟัง

มีขนาดยาวสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร

ชาวบ้านเขาเชื่อว่าตะเคียนเจ้าแม่กาบแก้วนั้นสามารถบันดาลโชคให้ได้

ชาวบ้านเขาตอบมาแบบนี้ว่าที่ผ่านมา
หลายคนที่เขาถือทูบเทียนเครื่องสักการะมากราบไหว้ขอโชคขอลาภ
แล้วปรากฏว่าเขาก็ได้โชคกลับไป
แต่ผมก็อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่างว่าคนที่เขามากราบไหว้ขอโชคขอลาบมาทีเนี่ยเอามาเป็นร้อยนะ
เออพอมาเป็นร้อยนะมันมันก็มีความเป็นไปได้ไง
ที่บางคนเขาจะได้โชคได้ลาบ
แล้วเอาพูดตรงส่วนใหญ่คือบางทีมาเยอะเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้แล้วเป็นไปได้นะส่วนใหญ่เลย
ส่วนใหญ่ จะพลาด ส่วนใหญ่จะไม่ได้ส่วนใหญ่จะพลาดเพราะฉะนั้นพูดฝากเอาไว้ให้คิด เพื่อติดตามข่าวเนี่ยต้องใช้สติเนาะ ส่วนใหญ่ ไม่ได้ ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะจริงเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันเยอะแหละเป็นประจำอยากให้ดูว่าแต่ละที่เขามีความเชื่อหรือมีเรื่องราวยังไงกันบ้างนะคะ